เหตุการณ์นี้นะฮะเกิดขึ้นที่มหาสารคามครับ
คุณยายพร้อมคนในครอบครัวแล้วก็ชาวบ้านเนี่ย

เพราะอะไรวัวที่บ้านตายปริศนา
เลือดออกปากตายปริศนาตายทั้งกลมเลย
แล้วก็ไปเจอไอ้ผ้าห่อเท่านิ้วโป้ง

พยายามที่จะดูว่ามันคืออะไร
แล้วเอามาให้พระดูพระบอกว่านี่คือ

ปอบนะคุณปอบแบบผีปอบเนี่ยเออ

ทีนี้ครับปอบเข้าสิงร่างทุกคนเลย
ทั้งยายเองก็ถูกเข้าสิง
ทั้งเนรเองก็ถูกปอบเข้าสิง
จนเป็นเหตุการณ์วุ่นวายแบบนี้นะฮะ

ไปไป ไปลงจากศาลาลงจาก

จากศาลาเว้ย ลงจากศาลาดีเร็ว
เว้ยไปทายุตารางพูดนะ ตาลูกคอยยี่ไส
ฆ่ามันเอาไล่ฆ่ามัน

ใช่ของปลอมนะฮะส่วนเนรอีกคนนะนั่งสับผงกกับคุณ

ไหนไม่รู้แล้วดูแพนกล้องมาที่เนรเนี่ยเนรเนี่ย
ปะงกหมดแรงแบบนี้นะครับสัก

นั้นคือเหมือนปอบออกจาก

จากที่ถูกพระสวดมนต์ไล่ เหตุการณ์นี้

เวรุวันที่บ้านห้องไผ่

บ้านจำนวนมากมาขอให้

วุฒิคทาวุโธทำพิธีให้ครับหลัง

บ้านตายแบบปริศนาไม่

ของวัวคือเลือดออกปากน้ำ
ลายฟูมปากตายทั้งกลม

ใหญ่ก็คือคุณคือดันไปเจอ

โป้งเนี่ยฮะตกอยู่ใกล้ๆคอกวัวทีนี้ชาว
บ้านนะเชื่อว่ามีการทำศัย

เข้าครับพอฟันไม่เข้าก็เลยเอาห่อ

พระครูดู พระครูบอกว่าเป็นเม็ดปอบคุณเม็ดปอบนะฮะจาก

จบคุณอยู่ดียายเพียร
แสนเนี่ยซึ่งเป็นครอบครัวที่วัวมันตายไป

ไปหมดเลยพระครูเนี่ยถามยาย

บอกว่าอันนี้เป็นของจริงไม่ใช่

นี้พระครูท่านก็สวดมนต์ไล่

นะฮะเนี่ยเนรเนี่ย

คุณ พระครูก็ต้องสวดมนต์ไล่ผีออก

เหมือนผี ออกมาสิงคน
บนสาราอีก ผี โอ้ตายแล้ว

สาราเหมือนผีกำลังจะหนี
นะฮะเพราะพระครูไล่แล้วทีนี้ชาว
บ้านก็เลยมีทั้งหนี

พบพระครูวินัยทร

บ้านอยู่อีกครอบครัวหนึ่งทีนี้ก็ถามท่าน

ฟังพระครูแล้วกันนะครับ ซึ่งใน

กา สวดมาติกา
แล้วนะก็ สูตรถอดนะ
ถอดแล้วก็เลยเผา ในขณะที่
เผาอยู่นี่ มันก็เลยขึ้น มันก็เลยมาต่ำมา
เข้าสิงคนนะ โอ้โหเนี่ย

นะฮะปรากฏว่าผีมันน่าจะมี
วิชาแก่งกล้าคุณผีเนี่ยมัน
แกล้งพระเหมือนกันหลอกพระ

ผีหลอกพระเหรอคะเออคล้ายกับว่าผี

แก่กล้าหลอกได้แม้กระทั่ง

หมอปลาบอกว่าจริงแล้วสิ่งแรกที่

พระฟังแล้วก็เรื่องเม็ดปอบเนี่ยหมอ
ปลาพูดแบบนี้นะฮะ พระอ้างว่าเป็นเม็ดปอบ ซึ่งผมมองว่า มันเพ้อเจ้อ
ความจริงพระสงฆ์น่ะแทนที่

สอนพุทธศาสนา แต่

ว่าตอนทำพิธีสวดมีการผี
เข้า ก็คุณไปเชื่อได้ไงว่าผี
ปอบมันกินวัวตัวนี้ ชาวบ้าน

เอฟเฟกต์ นะและมี

ผมก็มองว่ายิ่งเมามัวไป
ประชาชนใหญ่โต เออนี่

สนใจคุณก็ต้องทำตามแบบที่หมอ
ปลาว่าจริงคือรอประสุทธิ์เนี่ย

ถ้าเป็นโรคบัวนะมีการระ

ชุมชนด้วยคุณเออรอนะคุณ